เรื่องราวดียังคงมีต่อเนื่องคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ศิลปินลูกทุ่ง
ลูบเป้าเขย่าหัวเข็มขัด
นึกแบบนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชมค่ะ พี่ไหมไทยหัวใจศิลป์นั่นเองค่ะปั่นหัวเข็มขัดแบบนี้เลยเออเขาเรียกกันว่าไมเคิลแจ็คสันเมืองอีสานคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเมื่อวานนี้พี่ไหมไทยก็พา พี่ไหมไทย
ไปเลยเลิกงามยามดีสี่มกราคมเก้านาฬิกาเก้านาทีนี่
งานใหญ่ทำพิธีตั้งศาลค่ะอัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ปู่ภูนสุขขึ้นสู่หิ้งหอใหม่
เจ้าตัวเนี่ยตั้งใจสร้างนะฮะก็อยู่ที่บ้านพี่แกแหละบ้านเลขที่
อันแน่จักรีนอยากรู้ จดแล้วค่ะเตรียมเลย
บ้านเลขที่๑๖๔จังหวัดกาลสินค่ะบ้านเลขที่๑
สี่ สวยนะหนึ่งหกสี่เลขสวยเลขสวย
เขาบอกว่าจัดตั้งสารใหม่เพื่อปกป้องคุ้มครองแล้วก็ชีวิตทรัพย์สินให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงของคนที่อยู่อาศัย
สนับสนุนส่งเสริมค้ำจุนหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป

พี่หมายไทยเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
ตั้งใจจะตั้งสารเพื่อเอาเลิกเอาชัยความเป็นสิริมงคลในปีกระต่ายนี้

จะมีการจัดทำบุญเนื่องในวันก่อตั้งบริษัทภูดาวรักตะ

ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่พี่หมายไทยเขาทำธุรกิจขายน้ำปลาร้า

ครัวมาด้วยค่ะแล้วก็พอหลังจากวันที่เจ็ดปุ๊บวันที่แปดก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ไหมไทยพอดีพอดีเลย
เพราะฉะนั้นงานบุญต่อเนื่องแล้วเป็นงานบุญใหญ่อีกครั้งเลยค่ะ
ถือโอกาสนี้เป็นการเริ่มต้นประเดิมสิ่งดีต้นปีเลย
ไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหม
หลายคนยังหยุดอยู่นะฮะถือโอกาสไปทำบุญไหว้พระขอพรเสริมความเป็นสิริมงคล
น้องเรไลไลฟ์สด เชื่อว่าปีที่แล้วเนี่ยคนนี้โอ้โหมีชื่ออยู่แบบในออนไลน์เยอะ โอ้โห
ในเรื่องของการทำบุญทำทานแล้วก็เรื่องตัวเลขเด็ดด้วยค่ะแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยน้องเขามีวันว่างก็เลยเดินทางไปทำบุญขอพรดูสิหน้าตาสดใสเลยยิ้มหวานมาเทีย
ให้สำเร็จในปีกระต่ายกับองค์พญานาคที่วัดเขาถ้ำ
คีรีธรรมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะ ซึ่งนะคะที่นี่นะคะโอ้โหความศักดิ์สิทธิ์มากมายจริงๆค่ะ
แล้วพอไปถึงเนี่ยนะคะก็ขอความสำเร็จในปีกระต่ายนะคะ
อย่างที่บอกไปนะคะเสี่ยงเซียมซีด้วยเชอรี่
เสี่ยงเซียมซีกับแฟนทุกคนด้วยนะคะ
สองแปดอีกแล้วอะ งวดที่แล้วก็เซียมซีได้สองแปดงวดนี้ก็ได้สองแปดอีกแล้วอะ

เพราะว่างวดที่แล้วเสี่ยงเซียมซีมาก็ได้สองแปด
เห็นชัดเต็มตากันไหมคุณผู้ชมนะฮะ
สองแปด อีกครั้งนะคะเพราะว่าอะไร
ครั้งที่แล้วน้องไปขอพรที่วัดแขกค่ะ
เสี่ยงโชคมาได้เลขสองแปดเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะสองแปดอาจจะตามน้องมาติดก็ได้นะ
หลังจากนั้นค่ะเสี่ยงเซียมซีได้มาปุ๊บ

รวยรับปีกระต่ายทองนะคะอ่าและยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
พี่แจ๊คขวัญเรายัง อยู่กับเรื่องราวดีๆกันต่อ นะคะจ้า อืม
กับข่าวของลูกทุ่งสาวเสียงเหน่อเป่าเป่าวลีค่ะวันก่อนเนี่ย
เราเพิ่งเล่าข่าวไปว่าน้องเปล่าเนี่ยเดินทางไปถวายเสียงต่อหน้าหุ่นของแม่พึ่งใช่ไหม
เนี่ยตามภาพเลยล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะพร้อมกับครอบครัวเลย
เปล่าไปทำบุญอีกครั้งขอพรแต่ว่าครั้งนี้ไปทำบุญที่วัดโคสิตารามค่ะ
วัดหลวงพ่อกลวยพี่แจ๊คไปที่ชัยนาธนี่แหละค่ะคือเป็นครั้งแรกเลย
เป็นเพราะว่าที่เลือกไปที่นี่สิบสองมกราคมนี้น้องเปล่าบอกว่า
หนูจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่พี่ชื่อว่าพ่อเนื้อทอง
เพลงพ่อเนื้อทองเนี่ยใครแต่งให้รู้ไหม น้องการทัศนะ
ต้องไปขอหลวงพ่อกลวยสิงั้น ถูกต้องแล้วก็มีการยกเอาคาถาของหลวงพ่อกลวย
ส่วนหนึ่งเอาไว้ในเพลงนี้ด้วยนะฮะก็เลยมาพอดีกันเลยกับหลวงพ่อเพื่อความปังนั่นเองนะจ๊ะ
ขอพรไปเลยเดี๋ยวปล่อยมาปุ๊บคนติดบ้านทั่วบ้านทั่วเมืองแน่นอน
ธุจ้าสาธุ ถือว่าเอาเคล็ดนะคะ เพราะว่าจริงๆน้องการเนี่ยเขาดังมาจากหลวงพ่อกลวยไง
แล้วเปล่าเนี่ยก็คือให้น้องการแต่งเพลงให้ดังนั้นถ้าเพลงต่อไปจะปังก็ต้องไปขอที่หลวงพ่อกลวย
เอาล่ะเราสามคนต้องไปขอบ้างแล้วแหละ อะไรนะคะ ดิฉันไปไหว้มาแล้ว ทำเพลงกัน
ไม่รู้เหรอเนี่ยโปรเจกต์ใหม่เลยบันเทิงไทยรัฐ
ผู้ชมจังเลย ร้องสองคำไม่ให้มันเพี้ยนก่อนแจ๊กกะลีนแหม